กระทะนะฮะแล้วก็ผัดใส่ซีอิ๊วคะน้าหอมใหญ่ นี่แล้วก็มาเติมใส่ท็อปปิ้งบน ข้าวผัดด้วย เออ เออ
นะครับนี่นะฮะ อยากใส่อะไรก็ใส่เลยไข่ดาวกุญเชียงผักแล้วแต่เลย
ใช่ฮะนี่เห็นไหมไข่ดาวที่เจาะไข่แดงให้ดูด้วยโอ้โหน่ากินจริงเลย
นะครับขายถุงนะสามสิบบาทใครที่ผ่านไปผ่านมาลองกินแล้วกันนะฮะ
ขอขอบคุณติ๊กต๊อกสายกินสาวสวยด้วยนะครับ

เออใช่เหมือนอารมณ์ผัดมาม่าอย่างนี้ไหมไม่แน่ใจ
แต่ว่าดิฉันตามติ๊กต๊อกของเธอคนนี้อยู่

พี่ตลอดแหลกโอ้โหมีแต่ของกินอร่อย

เออถ้าคุณเขียนเป็นดอเด็กก็จะอ่านอีกแบบนึง
ได้ไปตามดูแล้วกันของกินอร่อยมากมายนะคะคุณชนะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าวครับ ประกัด
กันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ